อะหอยเป็นไง อ๋อให้อาจารย์ไป

ไป ที่ตัวที่เป่าอยู่ในรถไม่ได้เอาลงมา ไป

น้ำเหรอ จะไปห้องน้ำเหรอ เปล่า เราไปเปล่าเขา

บอกให้เขาเดินเข้าไปเขาแซวเล่นกันอยู่ อ๋อ

ไห ไห มีไหเก่า ไหเก่า

ไฟไหม้มันไม่แตก ก็มีไม่แต่ละอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้แหละที่เหลือเหลือแค่นั้นที่ว่าดีๆสุดๆนั่นแหละ

ให้เก้า มันมันไม่แจกอยู่ใบนะ ที่เหลือไปหมดเลย ห้าโล อาจารย์จะเอาอะไรคะ เขาบอกเลยเขาจะเอาไป อย่าลืมกด
ดีมึงลน อันนั้นน่ะของแท้นะไม่จริงหมูเรื่องเรื่องเรื่อง ไม่จริงแต่

มีจริง โอ้ท่าน

นี่ได้ อันนี้รุ่นแรกๆเลยที่ที่ก็ อ๋อรุ่นนี้ไง
คือไม่ได้อยู่บิดเขาตรงนั้นประสาทเนี่ยเนี่ย

เห็นใช่ไหมเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นเลย เมื่อกี้หนูไปเลย เออไม่เห็น ตรงนั้นอะ บุคเข็มนั่นกี่ว่าอะไร เก้าแรก เก้าสอง

อยู่ข้างใต้เลย จะมีรอยไหม้ เอายัง
เอายัง เออ เขาพ่อไปไหนแล้วอะ ฮะ เอา เตาผงไม่ไหม้ เต่าต้องมาคลอง เตา เตาของอาจารย์นะ มาหลบ

ไป ชอบลบ ตายที่จริง
ใจงูมันน่าจะเลื้อยหนีได้ใช่ไหมมันอยู่ข้างนอก แล้วมันก็ขดอยู่ใต้กระป๋องอะ ใช่มีงู

อยู่ที่ไม่ดีก็ออกไป
มีเข้ามามีออกไป
เอา ดีดี